ต้องส่ง relocation เข้าไป
อย่างอย่าง ก็คือช่วงที่ อ่ารถเข้าไปนะครับแล้วก็กลับ
ตำรวจเอ่อช่วงนั้นนะครับ มันก็มีอยู่ห้าหกคนเนี่ยแย่งกุญแจ

แล้วหลังจากนั้นพอช่วงลงทะเบียนกันสี่ห้าคนนะ

นี่เลยเจอรถเจอรถ
ก็คือยังไม่หมด ก็คือ
น้องเชิญเลย พอดีผมกำลังปฏิบัติอยู่ พอดีเป็นนัก
ไม่จำนานปืนที่มา

ไอ้ไอ้อันได้ปะ ผู้กับ เอ่อ นี่ผู้กับ เดี๋ยวผมผู้กับเดี๋ยวผมจะให้เขาเขาชำนาญพื้นที่เรื่องคนภูเขา แล้วก็เรื่องถ้ำเรื่องอะไรเขาจะ ทราบหมดเลยเดี๋ยวผม ในในคน รู้ พื้นที่ครับ ให้ อู้ไปก่อนปะ ให้วิดีโอมันอยู่เข้าไปเข้าไปเลย
ทันเลยไหม ในท่าน อ๋อในท่านใช่ไหม ใน ในซ่านครับในซ่าน ครับ ใต้ถุนซ่านครับใต้ถุนซ่าน คือกำลังนับยอดนะ อ๋อ
เดี๋ยวเรามีวิดีโอ อ๋อเห็นในวิดีโอ อืม
ถึงเจมือก็ใส่นะใส่อยู่ ไม่กูจะยุ่งตีน
ตัว ใส่โซ่คน อืมสกัดเลย สะพานนะ